แล้วทีนี้จะให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้ค่ะ
คือเขาไปจอดในที่ห้ามจอด
แล้วพอจะถอยออกเนี่ยมันออกไม่ได้

ผมดูจุดจอดตรงนี้มันจอดกันแปลก

ใช่คือคันเจ้าของรถคันสีขาวเนี่ยค่ะเขาไปจอดตรงนี้
มันอยู่ติดกับกำแพงอยู่ติดกับเสาเห็นไหม
ส่วนคันสีดำก็จอดติดกำแพงเหมือนกัน

เพราะว่าเจ้าของรถคันสีขาวหรือคนใส่เสื้อขาวเนี่ย

ใช่เพราะว่าเขาพยายามจะถอยออกมา

คุณผู้ชมเห็นลูกศรที่เราชี้ให้ไหมคะ
ดูสิคือมันถอยออกมายากอะ
แล้วพอถอยออกยากแล้วเป็นยังไง
ผู้ชายเสื้อสีขาวเนี่ยนะเขาลงมาจากรถ
แล้วเขาก็ใช้เหมือนกับวัตถุบางอย่างเนี่ย

เขาโมโหบอกว่ารถสีดำมากีดขวางเขา
แต่ว่าตัวเจ้าของรถสีดำเขาบอกเขาไม่ได้กีดขวางเลย

แล้วเนี่ยค่ะพอพอคุณผู้ชมดูเนี่ยในคลิปเนี่ย
จะมีชายหญิงอีกคู่นึงเขาเดินมาทางกล้อง

เป็นยังไงคือเหมือนกับการไปจอดรถ
บางทีเราก็ต้องดูเข้าใจว่ามันจอดยากแล้วก็รถสีดำคันนั้นนะคะ
คือคันที่แบบโดนวัตถุบางอย่างกรีดที่ฝากระโปรงหน้ารถ
เจ้าของรถสีดำเธอเป็นผู้หญิงนะเธอก็มาโพสต์
บอกว่าตอนนี้รถของเธอถูกเอาไปซ่อมอยู่
และสิ่งที่ต้องการคือต้องการให้ผู้ชายเสื้อขาว
คนนี้ที่มากรีดรถเธอชดใช้ค่าเสียหายซะ
ตอนนี้เธอรอเรื่องของกฎหมายอยู่นะฮะ

ใช่ไอ้ที่ตรงที่สีขาวจอดมันเป็นที่สำหรับวางวัสดุก่อสร้าง
คือเขาไม่ได้ตีพื้นให้เป็นช่องจอดไงคะ

เวลาถอยรถออกมามันก็ถอยยากสิ
ทีนี้พอถอยยากก็เลยไม่พอใจมาขูดรถของคนโพสต์

ทั้งที่ฉันเนี่ยจอดในที่ที่เขาตีช่องจอดแบบถูกต้อง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ

พอเกิดเหตุปั๊บก็ไปแจ้งความ

ปรากฏว่าเจ้าของเจ้าของทะเบียนรถเนี่ยไม่ใช่คนก่อเหตุ
คือไปตรวจรถคันขาวนั่นแหละดูจากทะเบียน

ก็เลยต้องออกหมายเรียกคนก่อเหตุจริงให้มาชดใช้ค่าเสียหาย
ว่าคนโพสต์โพสต์เรื่องนี้เอาไว้บอกว่า
นี่คุณไปสวมทะเบียนรถคันอื่นมาหรือเปล่า
หรือว่าคุณไม่ใช่เจ้าของแต่คุณเอารถมาขับหรือเปล่า
อะไรเนี่ยนะฮะก็เลยตามตัวผู้ชายเสื้อขาวให้ได้
ใช่แล้วตอนนี้คุณสืบสกุลมันผ่านมาเป็นเดือนแล้วค่ะ
ยังไม่ได้รับการติดต่อกลับเลย
ซึ่งทางรถคันสีดำเขาก็บอกว่า
เขาก็เพิ่งไปซ่อมสีมาซ่อมสีได้ไม่ถึงเดือนเลย
มาเกิดเหตุแบบนี้โดนกรีดที่รถ
เลยอยากให้ผู้ชายเสื้อสีขาวที่ขับรถคันสีขาวเนี่ย
ออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ